แล้วเพลิงเนี่ยไปมอดจนหมดเนี่ยประมาณสักตีสามได้นะครับ
ภายหลังจากพิธีถวายเพลิงจริงสรีระสังขารพระเทพวิทยาคม
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวง
พระอามรามหลวงด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็เสร็จสิ้นไปตามขนบโบราณ

รองศาสตราจารย์ดรสุทธิศักดิ์สอนลำครับ
หัวหน้าศูนย์วิจัยและพัฒนาวิศวกรรมปัตตภีและฐานราก
ภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ก็เป็นหนึ่งในทีมวิศวกรที่ไปร่วมช่วยกันถมดิน
เพื่อสร้างฐานของชาปนสถานชั่วคราว
และได้รับเชิญให้ไปร่วมงานพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่และครูใหญ่หลวงพระคูณ

เป็นภาพควันไฟที่ลอยอยู่เหนือเตาเผา
ทำให้เห็นถึงความน่าอัศจรรย์ใจที่เกิดขึ้น
ในช่วงเวลาที่เป็นการถวายเพลิงจริง

แต่ถ้าเรามองในความน่าอัศจรรย์ใจความเชื่อ
เกี่ยวกับเรื่องของหลวงพระคูณคุณผู้ชมมองดู
คือเปลวเพลิงเนี่ยมันหมุนเกลียววนขึ้นไป
คล้ายกับร่างของหลวงพ่อคูณที่กำลังนั่งยอง
ซึ่งเป็นบุคลิกของท่านอยู่แล้ว
ท่านชอบนั่งแบบนี้ขณะที่ท่านนั้นมีชีวิตอยู่
ซึ่งท่านเองเคยพูดเอาไว้ว่าการนั่งย้องเนี่ย
มันทำให้คล่องตัวสะดวกคล่องแคล่วรวดเร็ว
เคลื่อนตัวไม่ว่าจะลุกจะนั่งจะเดินก็สะดวก
และกูจะนั่งมาจนชินแล้วรู้สึกสบายดี

ก็เป็นท่าที่ปรากฏในภาพที่เราได้เห็นไปนะครับ

ที่ชาปนสถานชั่วคราวพุทธมณฑลอีสาน
คณะสักขีพยานจากทุกภาคส่วนเองที่เกี่ยวข้องทั้งสิบห้าท่าน

พระพรหมมังคลาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปด
วัดไตรมิตรวรวิหารกรุงเทพมหานคร
รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชศรีมา

คณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น

ได้เดินทางไปร่วมเข้าพิธีการเก็บเท่าอัฐิครูใหญ่หลวงพระคูณ

ก่อนที่จะล็อกด้วยกุญแจสี่ด้านอย่างหนาแน่น
แล้วก็พันหีบบรรจุอัฐิหลวงพระคุณด้วยจีวรพระสงฆ์

หลังจากนั้นมีการนำขึ้นรถขบวนเดินทางออกจากชาปนสถานชั่วคราว

ไปยังท่ามเรือหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงนรขอจังหวัดหนองคาย
รองศาสตราจารย์ในแพทย์ชันชัยพานทองวิริยกุล
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็เปิดเผยนะครับว่า
การเก็บเท่าอังคารและเท่าอัฐิของหลวงพ่อคูณในวันนี้เนี่ย
ทุกขั้นตอนมีพยานอยู่ร่วมในพิธีทุกขั้นตอน
รวมทั้งคุณยายคำมั่นด้วยคุณยายคำมั่นวงการจนรัฐเป็นน้องสาวของหลวงพ่อคูณ
นอกจากนี้มวลกระดูกของหลวงพ่อคูณลักษณะที่เห็นนั้นเป็นสีขาวนะครับ
เป็นรูปร่างครบถ้วนสมบูรณ์ส่วนศีรษะสะโพกแขนและขาครบถ้วนสมบูรณ์
เนื่องจากว่าเผาด้วยไม้จิกที่เป็นไม้มงคลนะฮะ
แล้วก็เป็นไม้ร้อนทำให้การเผานั้นมีไฟที่รุนแรง
กระดูกจึงยังคงรูปร่างที่ครบถ้วน
ทั้งนี้ตามกำหนดนะครับในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา ก็มีการประกอบพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ที่หนองคาย
ใช่ค่ะที่เลือกแม่น้ำโขง
เพราะว่าถือว่าเป็นแม่น้ำแห่งเอเชีย
แล้วก็ไหลผ่านหลายประเทศ

จังหวัดหนองคายเป็นจุดที่ใกล้กับทางลาว

เคยบริจาคเงินให้กับทางลาวเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาท
แล้วก็เลยทำให้มีพุทธศาสนิกชนชาวลาว
รักแล้วก็ศรัทธาในหลวงพ่อคูณเป็นอย่างมากนะคะ